นาทีกลับมาติดตามเรื่องราวดีกันนะครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสอง นะครับ ค่ะ
ซึ่งมีเยาวชนไทยเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็คว้าเหรียญรางวัลมาได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม เหรียญ
งานนี้มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของขออภัยครับติดตามได้จากคุณทัศนัยโคตรทองได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชื่นชมฝีมือของเยาวชนไทยนะครับ
ที่ร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ผ่านมาครับ
ครั้งนี้เยาวชนไทยได้เป็นเจ้าเหรียญทอง
ฝีมือนั้นสุดยอดแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดอย่างแน่นอนนะครับ
ความสำคัญของการแข่งขันครั้งนี้เป็นอย่างไรรัฐบาลจะต่อยอดได้อย่างไรบ้าง
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ววันนี้ท่านมาอยู่กับผมแล้วนะฮะท่าน

เดี๋ยวให้ท่านมาเล่าให้เราฟังกันคุณผู้ชมแล้วก็เดินคุยไปด้วยแล้วกัน
ท่านครับแล้วครั้งนี้เห็นบอกว่าโอ้โหเด็กไทยนี่ฝีมือนี่สุดยอดมากเลย
เด็กไทยเราครั้งนี้ถือว่าคว้าเหรียญทองครับ เป็นเจ้าเหรียญทอง
อยู่ที่หกเหรียญทองครับ สี่เหรียญเงิน และ ก็สามเหรียญทองแดงครับอืม ครับ
สาเหตุสำคัญที่ที่ทำให้เยาวชนไทยครั้งนี้เป็นเป็นเจ้าเหรียญทอง
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับท่านครับ
จริงๆแล้วบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติก่อนนะครับว่ายุทธศาสตร์ ชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ วางไว้ในปีข้างหน้าคือ อืม ครับ
ใช้เทคโนโลยีคือ สี่จุดศูนย์ นะครับไปสู่ความ มั่นคงข้าง
นะครับ แล้วก็ขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศนะครับ
การแข่งขันในครั้งนี้จึงตอบโจทย์ชัดเจนว่าเราต้องพัฒนาเด็กของเราเนี่ย
ให้มีขีดความสามารถในการที่จะแข่งขันได้

นั่นก็ทำให้วันนี้ในการเตรียมการของเรา
ทำให้เราสามารถที่จะคว้าชนะได้
ครับการแข่งขันครั้งนี้เราเป็นเจ้าเหรียญทอง นะครับ ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราได้เตรียมคนไว้ดีนะครับ
เราได้รวบรวมบทเรียนจากการแข่งขันทุกครั้งเนี่ย
มาเป็นการศึกษาการทบทวน
นะครับ และก็การที่ได้พัฒนาคนอย่างต่อเนื่อง

ผม เรียนว่า ทั้งสิบประเทศนี่เก่งหมดแล้วครับนะครับ ครับ อืม

เรามีการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมากกว่า
ท่านครับประชาชนอยากทราบว่าทำไมครั้งนี้
โอ้โหเด็กไทยเนี่ยฮะอย่างที่ยืนแบบนี้
ขันมาพัฒนาปรับปรุง มีการใช้เครื่องมือใหม่ๆในการแข่งขันนะครับ ทำให้ให้เราสามารถชนะได้นะครับ ครับ อืม อืมหลายๆกลุ่มฝีมือแรงงาน

แต่ว่าครั้งนี้เราอาจจะมีความพร้อมมากกว่าในการแข่ง
ฝีมือของเยาวชนเราโอ้โหระดับโลกขนาดนี้แล้ว

รัฐบาลให้ความสำคัญต่อโลกพัฒนาคนอยู่แล้วครับ เด็กเหล่านี้
จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ครับ
แต่คนนี้จะจะก็ต้องเป็นเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญ
และขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้เยาวชนเนี่ยได้สนใจที่จะมาเรียนพวกด้านของ วิชาชีพ นะครับมากขึ้นครับ
เช่นอินเทอร์เน็ตด้านออก พ่นสีรถ การก่อสร้างนะครับ การก่อสร้าง
เพราะว่าเหล่านี้คืออนาคตคือตลาดแรงงานเปิดกว้างมาก

อันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้บริการนะครับ ซึ่งน้องที่เขาชนะเลิศมาในเขาได้ตั้งแต่การให้การต้อนรับ
การจัดโต๊ะการเสิร์ฟนะครับบุคลิกภาพ
ทำให้เขาคว้าชนะได้เหรียญทองมานะครับ

เพราะว่ามีการแข่งขันตั้งแต่การให้วัตถุดิบมานะครับ
และเขาได้แปลงวัตถุดิบนี้มาสู่ของการเป็นเป็นรายการอาหาร

แล้วก็สามารถที่จะทำมาได้ทันเวลา
และก็ถูกหลักโภชนาการ
แล้วก็ถูกหลักเรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือ

สุดท้ายให้ท่านฝากคุณผู้ชมฝากเยาวชน
หลังจากนี้ไปเราจะเห็นการพัฒนา
ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงแรงงานอย่างไรบ้างครับ

ที่จะให้ทางเยาวชนรุ่นต่อไปได้ให้ความสำคัญต่อการที่จะเข้าสู่ตลาดงานโดยการฝึกฝนนะครับ
การที่จะใช้เครื่องมือหรือภาษาต่อไปนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นฝีมือของเยาวชนไทย
ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกลับมานะครับ
เราต้องส่งเสริมแล้วก็เฝ้าดูผลงานของเยาวชนไทย

ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงแรงงานที่มาร่วมพูดคุยกันกับเราในวันนี้

นี่ครับ นี่แหละครับฝีมือเด็กไทย
ฝีมือแห่งการต่อยอดและพัฒนาเพื่อประเทศชาตินะครับ